คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องที่ต้องเตือน
คุณพ่อคุณแม่นะฮะเพราะว่า

หนูน้อยเขาจะชอบหยิบจับอะไรเล็กเนี่ย
เข้าจมูกยัดเข้าปากใส่หู
คือของเล่นต่างนะคะเขามีการเตือนไว้ข้างกล่องอยู่แล้ว
ถ้าเป็นของเล่นนะคะเป็นของเล่นต่างเขาเตือนอยู่แล้วว่า
เหมาะกับช่วงอายุเท่าไหร่
สำหรับเด็กที่มี๓ขวบ๑ขวบถึง๓ขวบ๓ขวบขึ้นไป

ลูกปัดเล็กคุณผมเคยเล่าให้ฟังนะนี่
เรื่องที่ผมตอนเด็กแล้วผมเอาอะไรยัดจมูก

คุณถ้ามาเกิดช่วงนี้คุณอาจจะเป็นข่าวก็ได้คุณสอนหนึ่ง
ผมดินสอคุณผู้ชมดินสอธรรมดาที่มีปลายดินสอด้านหนึ่งไว้เขียนใช่ไหม
ปลายดินสออีกด้านเป็นยางลบเล็ก
ผมก็ไปเด็ดยางลบออกมา
เด็ดยางลบออกมาตอนนั้นจำไม่ได้แล้วอายุเท่าไหร่ประมาณ สามสี่ ขวบนี่แหละ

ไม่รู้เหมือนกันทำไมคิดยังไงตอนเด็กถึงเอาไปยัดเข้าจมูกนะฮะ

จากนั้นไปโรงพยาบาลคุณหมอต้องทำการคีบออก
ถึงจะพ้นอันตรายโตมาได้ทุกวันนี้

แต่ต้องเตือนภัยกันเพราะว่าเด็กวัยสองขวบครึ่งนี่แหละครับ
หยิบลูกปัดเล็กยัดเข้าไปในจมูก
แล้วก็ยัดเข้าไปในหูนะฮะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่สอด
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเข้าให้การช่วยเหลือเด็กชายเอ๊ะอายุสองขวบครึ่ง
เป็นลูกชายของนางยุนเทอายุ๒๘ปีชาวพม่า
ที่เกิดเหตุบริเวณบ้านเช่าในซอยวิทยาลัยเทคนิคแม่สอดนะครับ

นางยุนเทก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองมีอาชีพรับจ้างเย็บผ้าทั่วไป
และในบ้านจะมีลูกปัดอยู่หลายขนาด

เพื่อใช้สำหรับตกแต่งเสื้อผ้าของลูกค้า
ขณะที่ตัวเธอเองกำลังทำงาน
เด็กชายเอ๊ะลูกชายนั่งเล่นอยู่ใกล้ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กละคุณ
ลูกชายก็เอาลูกปัดใส่เข้าไปในจมูกแล้วก็ใส่เข้าไปในหู
จากนั้นตัวลูกชายร้องไห้เสียงดังนะครับ
แล้วก็มีอาการไออย่างรุนแรง
เมื่อผู้เป็นแม่เห็นอาการผิดสังเกตเข้าไปตรวจดู
เอาไฟฉายส่องเข้าไปดูในหูในจมูก
พบว่ามีลูกปัดจำนวนไม่ใช่เม็ดเดียวนะหลายเม็ดอยู่ภายใน
ตัวเธอเองก็เกรงว่าลูกจะได้รับอันตรายถึงชีวิต
บอกเพื่อนบ้านให้ช่วยโทรศัพท์แจ้งทีมกู้ภัยมาให้การช่วยเหลือ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลล่าสุด
คุณหมอคงใช้วิธีเดียวกับที่ช่วยผมแล้วฮะ
ในการคีบลูกปัดออกจากจมูกนะครับ
คือไม่ต้องผ่าตัดคุณหมอเขามีครีมยาวใช่ไหมคีบ
แต่ตอนคีบเราเป็นเด็กเราก็ร้องไห้แหละ
เพราะเราไม่รู้คุณหมอเอาอะไรมาแทงจมูกเรา

ใช่ฮะสุดท้ายคุณหมอช่วยเด็กได้นะครับ
ก็คีบลูกปัดออกจากจมูกแล้วก็ออกจากหู

แต่ไม่ได้มีรายงานว่าเด็กเอาลูกปัดใส่เข้าไปสักกี่เม็ดนะฮะ
ต้องระมัดระวังนะคะผู้ปกครองทั้งหลายนะคะ
เห็นไหมไม่ใช่เป็นของเล่นที่ในกล่องมีการเตือนกัน
ของทุกสิ่งที่อยู่ใกล้มือเนี่ย